เรื่องปัญหาราคาข้าวเปลือกตกต่ำของประเทศไทย

ญี่ปุ่นเขาเป็นเมืองที่กินข้าวเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นมีมุมหนึ่งที่หนุ่มไทยในญี่ปุ่น
เขาไปอัดคลิปมาบอกว่าคนญี่ปุ่นเขาทำยังไง
ถึงสามารถทั้งปลูกข้าวเองแล้วก็ขายข้าวเองได้
มีเครื่องเครื่องหนึ่งน่าสนใจค่ะคุณผู้ชมติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
แบบ เหมือนคอนเทนเนอร์นะครับเป็นตู้คอนเทนเนอร์ โอเค เราก็หยอดเหรียญนะครับ เหมือนเดิม
อย นี่นะครับ

ย็น いらっしゃいませ。投入口扉が開いたら、お米を 全部 入れてください。 นะครับ แล้วก็ เทข้าวลงไป ก็ มี ก็เหมือนเดิมนะครับมี
ความขาวหนึ่งเปอร์เซ็นต์สามได้สิบเปอร์
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์

มาก อันนี้ก็คือ
ไม่ใช่ ตอนนี้ข้าวที่เราสีแล้ว ก็โอเค
นี่แหละค่ะสุดยอดนวัตกรรม

นี้ค่าสีนะคะสีได้หลาย

ตั้งอยู่ในเมืองชิบะซึ่งก็

เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย เยนต่อ สิบ กิโลกรัม

ขาวได้แถมยังแยกเปลือก

เรียกว่าเบ็ดเสร็จเลยละได้ข้าวปุ๊บ
เออเปลือกเอาไปใช้อีกแล้วตู้สะอาดอีก เรียบร้อยสุดยอดนะคะ คลิปวิดีโอ ยอม คนญี่ปุ่นจริง

มาชิก เฟซบุ๊ก ชื่อว่ารอยเดอเจ

ในญี่ปุ่น โดยก็กล่าวทิ้งท้ายไว้ด้วย

ที่ได้ชมคลิปนี้นะคะก็ชื่นชมในความคิดสร้างสรรค์ของชาวญี่ปุ่น
แชร์ออกไปเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว
อึ้งเหมือนกัน อึ้งเหมือนกับเรานะคะ

ต้องบอกว่าคนญี่ปุ่นเขาสุดยอดในทุกดีเทลทุกรายละเอียดจริงนะคะ
คุณรอยค่ะพาเราไปชมฟาร์มไข่ไก่หยอดเหรียญด้วย
ลักษณะคล้ายกันกับตู้คอนเทนเนอร์ที่ปรับอุณหภูมิห้อง
เพื่อรักษาคุณภาพของไข่ให้สดใหม่

ครับที่นี่เป็น ฟาร์มไข่แบบหยอดเหรียญนะครับ
คือทางฟาร์มเนี่ยเขาจะส่งไข่มาใน ในตู้คอนเทนเนอร์ใบใบนี้
แล้วข้างในก็จะใส่ไข่ให้เรามาซื้อเองโดยที่ไม่มีคนขายนะครับ

และในห้องนี้ก็จะเป็นห้องอุณหภูมินะครับ
ที่ความเย็น ทำให้ไข่เนี่ยมีคุณภาพเหมือนอยู่ใน ในท้องคุณแม่ไก่เลยนะครับ
ก็ขั้นตอนก็คือคุณหยอดเหรียญลงไปที่นี่เหมือนเดิม
แล้วคุณก็เลือกเอาชนิดของไข่ที่คุณต้องการ นะฮะ
มีไข่เปลือกขาวไข่เปลือกน้ำตาลเนี่ย
นอกจากจะมีไข่ให้เลือกซื้อหลากหลายแล้วนะคะ
ภายในตู้ก็ยังติดป้ายบอกรายละเอียดที่มาของไข่

เรียกได้ว่าทั้งสะดวกสบายแล้วก็ช่วยให้เกษตรกรขายไข่ได้
โดยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางอีกด้วยค่ะ
อันนี้ดีเนอะ ดีจริง ดีอะ ใช่
คือต้องบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีความเป็นภาคส่วนที่เป็นเกษตรกรรมเหมือนกับประเทศไทยนะคะ
ส่วนประเทศไทยเนี่ยคือพูดกันมาเยอะแล้ว
เฟื่องเองถ้าเป็นเรื่องสตาร์ทอัพหรือว่าเทคโนโลยีที่เฟื่องบอกว่า
มันไปได้แน่นอนคือ Agritech หรือว่า เทคโนโลยีสำหรับเกษตรกรรม อืม
เพราะว่าอย่างที่ดรสมคิตจาตุศรีพิทักษ์ก็พูดไว้ก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นเมืองเกษตรกรรม
ถ้าเอาเทคโนโลยีมาจับได้เนี่ยนะคะ รับรองว่าเราจะมีอะไรที่เหนือคู่แข่งอยู่แล้ว
เพราะว่าเราเป็นแบบในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว แต่ว่าตอนนี้เทคโนโลยีเข้ามามันก็ค่อนข้างมาแบบ
มีคนมาตัดราคามาทำนู่นทำนี่ถ้าไทยทำได้ ทำได้เองสุดยอดแน่นอน ค่ะ